มาดูเรื่องนี้ค่ะเคยเล่าไปก่อนหน้านี้เรื่องของปลาเต็กเล้งอะค่ะ
ที่กระโดดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็แทงคอ ใช่ ที่ปากแหลมใช่ไหม
เนี่ยมีอีกแล้วเขาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะว่ามีหนุ่มระยอง
ล่องเรือหาปลาปรากฏว่าปลาเต็กเล้งหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับพุ่งขึ้นมาจากน้ำอืมแล้วปากมันแหลมอะแทงคอเลยนะ
หนุ่มคนนี้เลือดไหลไม่หยุดหน้ามืดปากซีดสั่นไปหมด
ต้องรีบกลับไปโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะต้องนอนดูอาการอีกสามสี่วันอะ
มาดูความคืบหน้าอาการบาดเจ็บก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยายผลความคืบหน้าเรื่องนี้
อาการบาดเจ็บบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแต่ว่าต้องเฝ้าดูอาการ
ต้องนอนโรงพยาบาลสามวันอย่างน้อยหมอบอกว่านี่ยังโชคดีนะ
ที่โดนแค่เส้นเลือดฝอยถ้าต่ำกว่านี้นิดเดียวโดนเส้นเลือดใหญ่
เหตุการณ์นี้ถือว่าสวยเพราะยากที่จะโดนแบบนี้
แต่ก็ยังโชคดีที่เรือออกไปยังไม่ไกลมากไม่ถึงสิบกิโล
แล้วก็โชคดีที่ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ไม่โดนจุดสำคัญนะคะ
ก็เลยบาดเจ็บนอนโรงพยาบาลแบบนี้เราลงพื้นที่ไป
ขออนุญาตคุยกับคนเจ็บถึงโรงพยาบาลนะคะนายสมมาตรไกรอิน
เป็นชาวประมงพื้นบ้านนายสมมาตรอนุญาตที่ให้เราไปพูดคุยด้วย
ก็พอคุยได้ค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออีก สามสี่ วัน
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอาเรือออกไปวางอวนตีสี่ที่ทะเลบริเวณหาดสวนสนจังหวัดระยอง
แล้วจู่ปลาเต็กเล้งพุ่งขึ้นมาเลย พุ่งขึ้นมาจากน้ำแทงเข้าที่คอ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะว่ารักษณะที่เกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ
ตามที่นายสมมาตรให้ข้อมูลกับเราเริ่มจากล่องเรือไปหาปลาตอนเช้ามืดค่ะ
ไปคนเดียวนะคะเขาอยู่ที่ท้ายเรือไม่ได้เปิดไฟ
มีแค่เสียงเครื่องยนต์ของเรือค่ะ ขับเรือไปได้ประมาณสิบกิโลจากฝั่ง
จู่จู่ปลาเต็กเล้งกระโดดพุ่งขึ้นมาปากมาแทงคอเขาอะ โอ้โห
แทงเสร็จก็สะบัดตัวออกเลือดเขาพุ่งเลยนะคะ ครับ
จากนั้นก็แข็งใจแล่นเรือเข้าหาฝั่งตอนนั้นเขาบอกเลยว่าเขาโอ้โห
ตาลายแล้วหน้ามืดปากซีดเพราะว่าเสียเลือดมาก
แล้วนายสมมาตรก็บอกว่าปลาเต็กเล้งที่พุ่งชนเนี่ย
มีขนาดตัวเท่าขา หลังเกิดเหตุก็รีบขับเรือเข้าฝั่ง
เพื่อขอความช่วยเหลือมาถึงฝั่งก็รีบให้คนช่วย

ถ้าไปไกลกว่านี้เขาบอกว่าเขาตายแน่เพราะว่าเสียเลือดเยอะมากอะค่ะ
เอาเรือออกไปเพื่อจะไปวางกุ้งอวนใช่ไหม

ก็อยู่ดีพาไอ้เต็กเล้งเนี่ยก็โดดมาแทงคอเลย
สาเหตุจาก ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ดีมันกระโดดขึ้นมาเลย
ตัวปลามันดิ้นหลุดตกเรือไป ตัวขนาดขาเนี่ยประมาณเนี้ย ตัวใหญ่ไหม
แล้วตอนนั้นมีอาการยังไง ก็มันมันเจ็บแล้วจับแผลกลัวเลือด
ผมเลยหันหัวเข้าฝั่งเลย ให้คนที่อยู่ฝั่งช่วยส่งโรงพยาบาล
ผม ตาผมพลาดมาแล้ว หมดแรงแล้ว มีเลือดไหลตลอด
เอาผ้ากดแล้วผ้าอุดมันก็ยังไหลตลอด
ก็มาถึงมือหมอแล้วตอนนี้นะครับค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
วิ่งไปดูนะครับถึงเห็นว่านายสมมาตรถูกปลาเต็กเล้งเนี่ย
พุ่งแทงคอแต่ว่าเขาก็ไม่แปลกใจนะเพียงแต่ว่าไม่
คิดว่าบาดแผลมันจะน่ากลัวขนาดนี้ เพราะว่าปกติเวลาที่
เข้าออกทะเลอะก็จะเจอปลาเต็กเล้งนี่แหละมักจะพุ่ง
เข้าใส่ คือชาวประมงเนี่ยเขาเจอกันใส่ตัวเรือบ้าง เวลา
เข้าตัวเรือลำเรือก็มีรอยที่ปลาเต็กเล้งพุ่งเข้าใส่ก็
มีบางลำยังมีปากปลาเต็กเล้งค้างติดอยู่ก็มีเวลากลับ
เข้าฝั่ง หลังเกิดเรื่องทำให้รู้สึกกลัวแล้วก็ระแวงเลย
เวลาออกเรือจากนี้ไปคงต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
ทีแรกผมคิดว่าไปโดนเรือหรืออะไรอะไม่คิดว่าป่าหรอก
ปักแล้วมันดินนะดินคาดไปอะ น่ากลัว
เห็นว่ามันก็มีประสบการณ์โดนเต้งเว้นทิ่มคอเหมือนกันใช่ไหมครับผม
เกือบเกือบยังไงลองเล่าสู่ฟังหน่อย
พอมันโดดมาแล้วมันมาติดทงมันตกท้ายเรือ ติดทงอวนอะ
มันตกผมก็เลยโมโหมันจับหัวฟาดซะเลย
ตีตายเลย ตีตายเลย ระแวงไหมครับผมระแวง
ขนาดพ่อก็ยังโดนทิ่มเรือเลย ยังชนเรือพ่อก็เลยอะ
หรือว่ายาวกว่าหนึ่งเมตรลักษณะปากจะแหลมยาวแล้วก็แข็งด้วย
ซึ่งภายในปากจะมีฟันซี่เล็กคล้ายกับใบเลื่อย
เอาไว้ใช้ประโยชน์ก็คือการหากินปลาขนาดเล็ก
และกระโดดขึ้นมาจากน้ำได้สูงถึงหนึ่งเมตรนะครับ
โดยเมื่อตกใจกลัวอะไรนะจะกระโจนพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วที่มากกว่านั้นอีก
และที่สำคัญก็คือปลาเต็กเล้งมันเป็นปลาขี้ตกใจฮะ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกแสงไฟกับเสียงเครื่องยนต์เรือเนี่ยเวลามันว่ายน้ำผ่านมาแล้วเจอมันตกใจเนี่ย
มันจะกระโจนพุ่งเข้าใส่เลย ก็เลยเกิดเหตุขึ้นอยู่บ่อย
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่าข่าวไปอะค่ะ
เมื่อปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจาโทเกรงศักดิ์เพ่งพินิษฐ์
สังกัดกองพันธานสื่อสารกองพลนาวิกโยธิน
ก็ถูกปลาเต็กเล้งทิ้มคอแต่ว่าครั้งนั้นโดนเส้นเลือดใหญ่ไงคะ
ก็เลยถึงขั้นเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยกำลังทำการฝึกหลักสูตรทางน้ำกันอยู่
แล้วปลาก็พุ่งขึ้นมา แล้วตอนนั้นก็สถานที่ฝึกอยู่ไกลจากฝั่ง
ใช่ ค่ะ กว่าจะมา ถึงก็ไม่ทันแล้ว
นะคะ เรื่องนี้ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าปลาเต็กเล้งเนี่ยก็เจอได้ทั่วไป
เป็นปลาผิวน้ำกินปลาเล็กเป็นอาหารไม่ดุร้ายค่ะ
ขี้ตกใจขี้กลัวคน นักดำน้ำเจอปลาเต็กเล้งบ่อยนะคะ
ไม่ใช่ปลาหายากอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะที่ว่า
ตกใจเสียงเรือเพราะว่าเรือลำนี้ไม่ได้เปิดไฟที่หัวเรือด้วย
แต่เสียงดังอะค่ะก็เลยพุ่งขึ้นมาก็เลยมีคำแนะนำสำหรับนักดำน้ำ
คนที่ต้องอยู่ในน้ำนานอะไรแบบนี้อย่าใส่อะไรที่มันสะท้อนแสง
เต็กเล้งไวต่อการสะท้อนแสงสร้อยสแตนเลสกำไรนาฬิกาอะไรแบบนี้
เหมือนทหารที่เขาฝึกอะค่ะจะมีสร้อยเหล็กเป็นสลักชื่ออะไรแบบนี้
บางทีมันสะท้อนแสงก็ดึงดูดให้ปลากระโดดเข้าหา
แต่ชาวประมงก็อันตรายใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่เปิดไฟที่เรือก็มีเสียงเครื่องยนต์เรือ นะ ใช่